กลับมาติดตามข่าวเที่ยงไทยรัฐกันต่อนะครับ
ใครที่ใช้สิทธิ์ชิมช็อปใช้มีเงิน หนึ่งพัน บาทใช้ไปแล้วบ้าง
หรือใครที่ลงทะเบียนไปแล้วแต่ยังไม่สำเร็จเท่าไหร่นัก

ก็สามารถที่จะมีสิทธิ์ในการเก็บตกได้อยู่นะ

เพราะว่าช่วงของการเก็บตกนี้คือก็ยังเปิดให้ลงทะเบียนอยู่
ตั้งแต่เที่ยงคืนอย่างยอดล่าสุดช่วงเที่ยงคืนที่ผ่านมาค่ะ
มันเต็มตั้งแต่เที่ยงคืนยี่สิบเก้านาที
เพราะว่ายอดมันเก็บตก เก้าพันเจ็ดร้อยยี่สิบห้า คน
คือแต่ละวันเนี่ยมันจะมีคนที่เขาลงทะเบียนไม่สำเร็จ
หรือพอผ่านไปสิบสี่วันไม่ได้เอาเงินมาใช้

ตรงนี้แหละฮะที่ใครที่ยังไม่ลงทะเบียน
มีสิทธิ์ที่จะเก็บตกพวกนี้แหละ
ใช่ค่ะแต่ว่าเวลามันก็จะหมดเร็วนิดนึง
เพราะว่าจำนวนมันน้อยลงกว่าเดิมนะคะ
ทีนี้หลายคนถามว่าเอ๊ะแล้วไอ้เฟส๒
ที่ได้ยินข่าวมาตลอดนี่มันเริ่มหรือยัง
เร็วนี้เร็วนี้ใช่ค่ะแล้วก็เฟสสองที่ว่าเนี่ยนะคะ
คือกำลังพิจารณาอยู่จะให้เอาค่าใช้จ่าย

มาลดหย่อนภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาช่วงปีหน้า

ใช่ค่ะฟังเรื่องนี้กันหน่อยนะคะ
โดยนายลวรนแสงสนิทผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลัง
หรือว่าสสคบอกว่าวันนี้
จะเสนอมาตรการชิมช็อปใช้เฟสสองเนี่ยให้กับนายอุตมะสาวนายน

เพื่อสรุปแล้วก็เสนอให้คณะรัฐมนตรีเห็นชอบต่อไป

เพราะเฟสหนึ่งเนี่ยโอ้โหไปต่อคิวกันจ่ายเงินเนี่ย
บางคนต่อนานเป็นครึ่งชั่วโมงเป็นชั่วโมงนะ

บางคนบอกไปตั้งแต่เช้าตอนค่ำเนี่ยเพิ่งได้
ไม่เพราะว่ามัวแต่เลือกซื้อสินค้าหรือเปล่า
ไม่คือช่องเปิดที่ที่จะให้บริการที่จะรับชำระเงิน

นี่คือปัญหาของเฟสหนึ่งที่ต้องเอาไปพิจารณาดูด้วยนะครับ
ค่ะแต่ว่าเฟสสองเนี่ยนะคะคุณผู้ชม
จะมีการเปิดให้ลงทะเบียนเพิ่มเติมจาก สิบ ล้านคนของเดิม
คือเขาจะเน้นให้มาใช้เงินในกระเป๋าที่สอง
คือต้องเอาเงินของเราโอนเข้าในกระเป๋าที่สองก่อน
สมมุติซื้อสินค้าไม่เกิน สามหมื่น บาท
แล้วมันก็มีรายงานข่าวแจ้งมาด้วยไงคะ
บอกว่าตอนนี้กระทรวงการคลังกำลังพิจารณาเรื่องข้อเสนอ

คือให้เอาค่าใช้จ่ายเรื่องของการท่องเที่ยว
มาลดหย่อนภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาช่วงปีหน้า
กับคนที่ลงทะเบียนระยะที่สองได้ด้วย
อันนี้มันจะเป็นสิทธิ์ที่เพิ่มเติมมาจากก่อนหน้านี้
เพราะคุณจำได้ใช่ไหมก่อนหน้านี้ในกระเป๋าที่สอง
เพราะฉะนั้นอันนี้ต้องรอนะคะ
แต่ก็จะต้องพิจารณาเรื่องนี้อย่างรอบครอบค่ะ
เพราะว่ากังวลว่าถ้าเกิดว่ามีการนำมาตรการภาษีเข้ามาใช้
อาจจะทำให้ร้านค้าที่เขาเข้าร่วมโครงการชิมช็อปใช้
เขากังวลไงว่าถ้าเกิดฉันเป็นผู้ประกอบการ
ฉันจะโดนกรมสรรพากรเข้ามารีดภาษีจากยอดขายไหม
แล้วทำให้ผู้ประกอบการไม่อยากที่จะเข้าร่วมโครงการนี้

อันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ต้องพิจารณา
คุณผู้ชมคะถ้าเกิดว่าเรามาตรวจสอบดู
ตั้งแต่ ยี่สิบเจ็ด กันยายนจนถึง หก ตุลาคม
มีคนมาใช้สิทธิ์มาตรการชิมช็อปใช้
เพื่อไปใช้จ่ายไปซื้อสินค้าสามล้านสองแสนคน
เป็นยอดเงินใช้จ่าย สามพัน ล้านบาท
จากคนที่ลงทะเบียนสำเร็จเสร็จสิ้นแล้วหกล้านคน
ยังมีคนที่ไม่ได้ใช้สิทธิ์นะคะเพราะว่ามันมีเวลาไง
จะต้องไปใช้สิทธิ์ภายในสิบสี่วัน
อันนี้ยังมีเวลาใช้สำหรับคนที่ลงทะเบียนอีกสี่ล้านคน
ก็อยู่ระหว่างการตรวจสอบการยืนยันตัวตน
โหลดแอปเป๋าตังต่างๆเนี่ยคาดว่าจะมีผู้ใช้สิทธิ์
เต็มสิบล้านคนได้ใช้วงเงินในกระเป๋าที่ หนึ่ง

นี่คุณผู้ชมส่งมายอมแพ้จริงอะไรนะ
โครงการชิมช็อปใช้อย่าเพิ่งยอมแพ้นะฮะ
ค่อยไปลงทะเบียนกันแล้วก็รอเฟสสองด้วย
แต่ว่าก็ต้องมีการเตือนคุณผู้ชมนะที่จะไปใช้สิทธิ
เพราะว่าบางร้านค้าเขาหลอกคุณผู้ชมว่า
ต้องซื้อของให้หมดครบพันบาทในร้านค้าร้านเดียว
อันนี้บอกก่อนนะคือไม่จำเป็นต้องใช้สิทธิ์ครบ หนึ่งพัน บาท
แต่แค่จะต้องไปใช้ในช่วงสองอาทิตย์แรกหรือว่าสิบสี่วันแรก
ว่าที่เหลือปุ๊บเรายังไม่ได้ใช้รอเวลาได้นะ
เอาไปใช้กินเอาไปใช้เที่ยวได้อีกนะฮะ
อย่าให้ร้านค้าเขาหลอกลวงเพราะบางร้านค้าเขาบอกว่า
มีคูปองมาให้ด้วยนะฮะแลกกันไว้ก่อน หนึ่งพัน บาทเนี่ยนะครับ
ตอนนี้ทางกระทรวงการคลังเขาก็ตรวจสอบกันอยู่นะครับ